ไปดูความคืบหน้าที่สองแม่ลูกถูกคนร้ายบุกเข้าไปยิงเสียชีวิตคามร้านนวดนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีแล้วคนร้ายก็ลักพาตัวลูกชายของผู้ตายวัยหกขวบไปด้วย
แล้วก็ไปปล่อยทิ้งในรถอยู่ริมถนนที่จังหวัดชายนาฏ
ซึ่งคาดว่าเป็นฝีมือของอดีตสามีที่เลิกไปแล้ว
แล้วก็มาง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคนร้ายอยู่นะครับ
จากกรณีที่คนร้ายก่อเหตุอุกอาจบุกเข้าไปยิงนางสาวปียนัท
เจริญบุรณพันธ์หรือว่าเออายุสี่สิบสามปีแล้วก็นางวรีรัฐนะครับ
เจริญบุรณพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะ
คนแรกนี่คือนางสาวปิยะนันนะครับปิยะนันเจริญบุรณพันธ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นสองแม่ลูกกันนะฮะลูกอายุสี่สิบสามแม่อายุหกสิบเอ็ด
ทั้งสองคนเสียชีวิตอยู่ในร้านที่ชื่อว่าร้านคุณรัฐเป็นนวดแผนไทย
ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
กลางดึกของวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุเนี่ยมีเด็กชายวัยหกขวบซึ่งเป็นลูกชายนะฮะ
ของน้องสาวเป็นลูกชายของนางสาวปิยนัน
ปียนัทเนี่ยหายตัวไปด้วยปียนันนะฮะหายตัวไปด้วย
เพราะว่าคาดว่าคนร้ายเนี่ยเอาตัวไป ต่อมาช่วงเช้ามืดของเมื่อวานเนี่ย
ชาวบ้านพบรถเก่งโตโยต้าโคโรนาสีเขียว
ทะเบียนกไก่งองูสามสามสองศูนย์จังหวัดสุโขทัย
คนร้ายใช้คันนี้หลบหนีหลังก่อเหตุแล้วชาวบ้านไปเจอว่าจอดทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าวัดทัพนา
นะฮะตำบล นะฮะอำเภอคันหันคาจังหวัดชัยนาธก็ไปจอดอยู่นะฮะ
รถเนี่ยเปิดกระจกทิ้งไว้ในรถเนี่ยไปเจอเด็กคนนึง
เด็กผู้ชายอายุหกขวบที่หายตัวไปแล้วอยู่ในรถคันนี้
ตำรวจสภหันคาก็เลยนำตัวเด็กออกมาดูแลเอาขนมให้กินเอานมให้ดื่ม
นะประทังความหิวไปก่อนเนี่ยครับแล้วก็ส่งตัวเด็กให้กับญาติ
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหันคา ลูกสาวของนางสาวปิยะนันผู้ตายเนี่ย
เชื่อว่านายทองเขียวชะอ้อนอายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นอดีตสามี
กับคุณแม่ไปแล้วน่าจะเป็นคนก่อเหตุ โดยต้นเดือนมีนาคมเนี่ย
ทองได้มาขอคืนดีกับแม่แต่แม่ปฏิเสธไปเพราะว่าตัวของในทองเนี่ย
ชอบกินเหล้า แล้วเวลาเมาเหล้านะฮะชอบด่าทอชอบไล่ออกจากบ้าน
แม่ก็เลยมาอยู่กับยายก็คือนางวรีรัฐนะฮะแล้วคาดว่าในทองเนี่ย
คิดว่าแม่เนี่ยน่าจะมีแฟนใหม่ก็เลยพยายามมาตื้อมาง้อขอคืนดี
เพื่อให้กลับไปอยู่ด้วยกันทั้งนี้ในทองเองก็เคยขู่ว่า
ถ้าไม่ยอมคืนดีจะฆ่าทั้งครอบครัวอันนี้คือหน้าของนายทองนะฮะ
เอาไปฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ พยายามตามตื้อเพื่อจะให้แม่เนี่ย
กลับไปคบกับเขาแต่แม่ไม่ยอมแม่ก็ปฏิเสธมาโดยตลอด
จนแม่ไม่ไหวแล้วแกก็เลยขู่จะฆ่าทั้งครอบครัว
อันนี้ก็เป็นคำพูดของนางกัญญาซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ก็คือเป็นลูกสาวของนางสาวปิยะนันนะฮะทีนี้จากการตรวจสอบก็ไปดูกล้องวงจรปิด
เนี่ยครับเห็นภาพนี้นะฮะอันนี้คือกล้องของบ้านข้างเคียง
ที่อยู่ติดกับร้านนวดสามารถจับภาพในทองได้นี่เลยหลังก่อเหตุในท้องเนี่ย
เดินขึ้นรถไปปรากฏว่ามีเด็กหกขวบ ไปด้วยครับนะฮะ
แล้วก็มีเด็กหกขวบคนนี้ได้วิ่งออกมาจากที่เกิดเหตุตามในทองมา
แล้วในทองก็จูงมือขึ้นรถไปด้วย ทางด้านของพันตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ต้นสกุล
ผู้กำกับการสพกบินบุรีบอกว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ในการที่จะขอสารออกหมายจับในทองแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่า
ในทองกบดานอยู่ในพื้นที่ชายนาฏหรือจังหวัดสระบุรี
จากการตรวจสอบพบว่าที่ชายนาฏนั้นเนี่ยเป็นบ้านของในตู่
ตู่นี่คืออดีตสามีคนที่สามของนางสาวปิยะนันนะครับ นะฮะ
แล้วก็เด็กชายวัยหกขวบนั้นเป็นลูกของในตู่อีกทีนึง
ก็เลยสันนิษฐานว่าในทองน่าจะจงใจเอาเด็กไปทิ้งเอาไว้เพื่อให้ญาติดูแล
ก่อนจะมีคนขับรถกระบะไปรับแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ส่วนมูลเหตุจูงใจทั้งหมดทั้งมวลตั้งไว้สองประเด็นคือหนึ่ง
เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวและสองคือเรื่องของชู้สาว
เนื่องจากว่านางสาวปิยะนันเนี่ยเคยมีสามีมาก่อนหน้าในทองเนี่ยถึงสามคน
นายทองเนี่ยเป็นสามีคนที่สี่ของนางสาวปิยะนันนะครับ
นะฮะบวกกับช่วงที่เลิกลากับในทองไป
นางสาวปิยะนันเองก็อาจจะมีคนเข้าไปติดพันธุ
นายทองรู้หึงหวงไม่พอใจก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมานะครับ
ตอนนี้ก็คงอยู่ระหว่างการติดตามตัวในทองมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีนะฮะ
ส่วนเด็กอายุหกขวบที่เอาไปด้วยก็ปลอดภัยแล้วนะครับ